โอ้ยทำไมมันแรงแบบนี้คงจะต้องหาวัชพืชมาคลุมดิน
เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าดินแห้งแล้วก็คลุมให้พื้นดินมีความชุ่มชื้น
คุณผู้ชมแบบนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์ต้อนรับสู่รู้ก่อน
ร้อนหนาวยามเช้าต้นสัปดาห์เดือนใหม่ด้วยนะคะเดือนนี้บอกได้เลยว่า
ย่างก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งความร้อนทั้งความแรงความแห้งเนี่ยมาเต็มแต่อย่าเพิ่งเสียอก
เสียใจไปค่ะคุณผู้ชมยังคงมีฝนมาประปรายทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ
กันได้บ้างดูกันจากโมเดลจำลองอากาศนะคะ
คุณผู้ชมทั้งกระแสทิศทางลมที่พัดมานะคะ
ก็คือลมตะวันออกบริเวณนี้นะคะยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวไทยนะคะ
รวมไปถึงอันดามันนอกจากนั้นแล้วนะคะ
ยังส่งผลกระทบต่อภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวก็อาจจะมีอากาศแปรปรวนมีฝนเกิดขึ้น
โดยเฉพาะนับจากวันพรุ่งนี้นะคะจะมีปริมาณกลุ่มฝนก่อตัวบริเวณนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะรวมไปถึงภาคตะวันออก
และถัดจากนั้นกลางกลางสัปดาห์จะพาดผ่านขึ้นไปทางตอนบนของประเทศ
คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถบนครราชศรีมาสระบุรี
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นี่ก็คือสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้งสัปดาห์นี้
แต่มาดูเรื่องของคลื่นในภาคใต้กันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมถามว่าระยะนี้คลื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ดูจากโมเดลจำลองอากาศแล้วสีฟ้าอ่อนแบบนี้คือคลื่นไม่สูงเลย
ประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรไม่เกินหนึ่งเมตร
สบายสามารถท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลได้สบายเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยค่ะกับการคาดการณ์อากาศตลอดทั้งวันนะคะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า
กลางวันอากาศร้อนมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ซึ่งลักษณะอากาศแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ยกเว้นยอดดอยยอดภูอาจจะยังคงมีอากาศหนาวอยู่บ้าง
ลงมาที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ระยะนี้ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะ
คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
ส่วนฝั่งอันดามันจะคลื่นสงบกว่าฝั่งอ่าวไทย
สำหรับเกษตรกรท่านใดที่กำลังปลูกพืชช่วงนี้อยู่นะคะเอาวัชพืชมาคลุมดินหน่อยเป็นการช่วยยืดอายุของพืชแล้วก็ให้เติบโตได้ดีด้วยนะคะ
ดิฉันลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ